สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะตัวแทนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ออกมาแถลงข่าวตอบโต้คณะกรรมการกลางนะคะ
ในกรณีที่ไม่สามารถจัดการเลือก สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาคได้ตามกำหนดเดิม
จากวันพรุ่งนี้ที่กำหนดเดิมคือวันที่ เจ็ด มกราคมเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะได้จากรายงานทางโทรศัพท์ของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ตอนนี้จากการแถลงข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ การแถลงข่าวเพิ่งจบลงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
วันนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้แถลงข่าวตอบโต้ กรณีที่คณะกรรมการการเลือกกรรมการกลางการเลือกตั้งนะครับ
ที่ได้แถลงข่าวยกเลิกการเลือกสามสิบเสียงเมื่อวันที่สี่มกราคมนะครับ
โดยให้เหตุผลว่าสมาคมฟุตบอลไม่ได้ดำเนินหนังสือเชิญสโมสรลีกภูมิภาคทั้ง แปดสิบสาม สโมสร
รวมถึงไม่ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณนะครับคำชี้แจงของสมาคมวันนี้มีสามประเด็นครับ
ประเด็นแรกก็คือสมาคมไม่ได้ให้ความร่วมมือตรงส่วนนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าสมาคมได้สอบถามไปยังหลีกภูมิภาคซึ่งมีอำนาจตรงตามข้อบังคับนะครับ
ซึ่งประธานลีกภูมิภาคทำหนังสือแจ้งไปยังสมาคมไปยังคณะกรรมการกลางแล้วนะครับว่าไม่สามารถดำเนินการได้
ส่วนกรณีต่อมาคือเรื่องงบประมาณไม่สามารถสนับสนุนได้เนื่องจากแบทเอ็นซีไม่มีอำนาจจัดการเลือก

งบประมาณเบิกจ่ายของคณะกรรมการกลางนั้น

และกรณีสุดท้ายคือกรณีที่คณะกรรมการกลาง
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมครับซึ่งเป็นวันเดียวกับที่
นี่เป็นสามประเด็นที่สมาคมฟุตบอลชี้แจงในวันนี้ครับ
จะช่วยทำให้มีข้อสรุปในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็จะเดินทางมาพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย
โดยในวันนี้นะครับจะพูดคุยกับคณะกรรมการกลางโดยเป็นการพูดคุยลับนะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะพูดคุยกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คาดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะมีความคืบหน้าครับ
ในวันพรุ่งนี้พร้อมที่จะชี้แจงในทุกประเด็น
เพราะว่ามั่นใจว่า สามสิบ เสียงที่ได้มานั้นถูกต้องทุกประการ
นอกจากนี้ทนายโบ้เสริมด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งตามกำหนดเดิม
ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับในส่วนตัวแล้ว
คาดว่าไม่น่าจะทันกำหนดเดิม

แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
คณะกรรมการกลางสมาคมชุดนี้นะครับจะหมดอำนาจในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งในส่วนตรงนี้ทนายโบ้บอกว่า
ซึ่งอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการกลางชุดใหม่
หรือว่าอาจจะเป็นคณะกรรมการกลางเดิม
ที่ให้ทำหน้าที่ต่อไปจนจบ